มีการแชร์เรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่ง
คุณแม่ท่านนี้นะพาลูกชายวัยสามขวบไปรักษาที่โรงพยาบาล

หมอให้รอคิวในการรักษาจนลูกเสียชีวิต
คุณแม่เอารูปหนึ่งมาให้ดู
เป็นรูปที่ลูกชายนอนอยู่ในโรงแล้ว

นี่คือลูกของแม่แต่ทำไมต้องมารอรักษาจนลูกตาย

คุณผู้ชมฮะจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
คีระยาตู้เจริญอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายจิรภาษณตู้เจริญ
หรือว่าน้องออกัสอายุสามขวบห้าเดือน

ระหว่างรอคิวการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ระบุว่าเรื่องเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า
ของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ลูกของเธอไม่สบายแค่มีอาการตัวร้อน

เจ้าหน้าที่ได้ให้กรอกรายละเอียดบัตร

ระหว่างนั้นลูกชายอาการหนักขึ้นไปเรื่อย

พยาบาลให้ช่วยมาดูแลลูกก่อนช่วยดูแลหน่อยเถอะ

สุดหนักจนเด็กทุรนทุราย
และเสียชีวิตระหว่างรอการรักษา

แต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตลูกชายไว้ได้

มีการปรับปรุงขั้นตอนวิธีการรักษา

เพื่อทำพิธีโปรยเหรียญตามความเชื่อ
เพื่อนำทางลูกชายกลับมาที่วัดบ้านหนองลาด
ซึ่งเป็นสารที่เตรียมจัดพิธีชาปนกิจลูกชาย

น้องออกัสคนเสียชีวิตเป็นคนกลาง
ช่วงนาทีที่เกิดเหตุรู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก
ที่ต้องมาเห็นลูกเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
ทั้งที่อยู่ใกล้หมอแล้วคุณ
อยู่ใกล้หมอจะถึงมือหมออยู่แล้วแต่ต้องรอนะฮะ

แพทย์หญิงสิตาช่อสวัยออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
บอกว่าเด็กวัยสามขวบเศษรายนี้ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าตั้งแต่เดือนมีนาคม
แต่ตอนนั้นอาการไม่รุนแรงก็ได้รักษาตามขั้นตอน
แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบสาม เมษายน
แม่พาน้องมาโรงพยาบาลน้องมีอาการแน่นหน้าอก
ขณะนั้นหมอกำลังตรวจรักษาผู้ป่วยอีกรายที่เป็นโรคหัวใจ
และยังมีผู้ป่วยอุบัติเหตุตามมาอีกสองราย
ระหว่างนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจเด็กในเบื้องต้นแล้ว
ต่อมาน้องมีอาการหัวใจหยุดเต้นก็รีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
หลังเสียชีวิตแม่เด็กไม่ได้ขอให้ส่งศพไปผ่าชนะสูตร
ทำให้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดนะครับ
เบื้องต้นผอโรงพยาบาลบอกว่าอาจจะเสียชีวิตจากผลกระทบ
จากการที่เด็กป่วยเป็นโควิดที่ผ่านมา
แล้วอาจเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าภาวะแทรกซ้อนของโควิดนะครับ
น้องก็เหมือนมีภาวะหัวใจหยุดเต้น แล้วก็ได้
นำเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ ซี พี อาร์
ก็ เนื่องจากว่าเคสนี้ไม่ได้ไม่คุณแม่ไม่ได้ส่งชนะสูตรนะคะแต่
หรืออาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดตามหลังของโควิดขึ้นมานะคะ เออเนี่ยนะฮะ
คุณหมอก็ชี้แจงออกมาแบบนี้นะครับ
ดังนั้นทีนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่า
จะขอพูดคุยชี้แจงกับคุณแม่เด็กก่อนนะฮะ
แล้วก็จะต้องส่งร่างของน้องไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าจริงคุณแม่เขาเตรียมการชาปนกิจลูกชายแล้วนะฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันค่ะ